เช้าแรกวันจันทร์ก็ต้องพูดกันเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องปากท้อง
ต้องทำมาหากินโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะคะ
คำนวณเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตัวกับมนุษย์เรามาตลอดชีวิตอยู่แล้ว

แม้ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเขายังจะหาเจ้าของกันไม่ ได้ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขาเรามายุ่งเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ เพราะว่าคนดวงเฮงถึงจะไม่ได้สามสิบล้านเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าคนนี้ถูกแทบทุกงวด เป็นดาราคนนี้เลยไม่มีใครโชคดีกว่าเธอแล้วนะคะ โอ้ ปวดหัว ค่ะเอออืมจ้ะคุณ
สำหรับเฟี้ยวฟ้าวนั่นเองโอ้โหชื่อก็แปลกกว่าใครเพื่อน

เดี๋ยวไปถามเธอดีกว่าว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เธอโชคดี
เฮงปังแบบนี้ทุกงวดทุกงวดฝากพี่แจ๊กกะรีนไปติดตามข่าวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ

เพราะว่าอิมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าแม่หวยเลยว่า

แต่ว่าไม่รู้เรื่องหวยไม่รู้เรื่องตัวเลข

งวดล่าสุดปีปีใหม่ อิมก็ใบ้ให้แล้วคนถูกเยอะมากเลย
เข้ามาขอบคุณอิมในไลน์อิมออฟฟิศกันอะไรอย่างเงี้ย

เนี่ยถ้าถูกลอตเตอรี่นะจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์มาถวายหมดเลย
หลังจากนั้นถูกไปเหยียบร้านก็เลยตกใจ
แล้วหลังจากนั้นก็คือตั้งสัจจะว่าจะสร้างองค์ท่านสำเร็จให้ได้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็จะถูกลอตเตอรี่ค่อนข้างบ่อยมากเลย
ขนาดตัวอิมเองยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะว่า
คนบ้าอะไรจะถูกลอตเตอรี่ขนาดนี้มันมันโอเวอร์
อย่างล่าสุดเนี่ยอิมก็สร้างพ่อพญาศรีสุโธใช่ไหม
พญานาคศรีสุโธแล้วก็แม่พญานาคศรีปฐุมมาเนี่ยค่ะ
เป็นคลิปลงโซเชียลให้ดูเลยแล้วก็
หลังจากนั้นเขาก็ให้เลขหนูอย่างนี้ค่ะ

คือถ้าสมมุติว่าอิมไม่ฝันอิมก็ไม่ซื้อ

ทุกครั้งที่ซื้อถูกทุกครั้ง

งวดหน้าฟ้าใหม่หวยอะไรคะบอกตรงนี้เลย

เพราะไม่กล้าบอกเป็นตัวเลขเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าแม่ไง

เอางี้กว่างวดนี้เลขสามมาแรง

บ้านที่บ้านฉันมันมีเลขห้าแล้วไง

ล้อเล่นนะตะเกียบ โอ้ย

พี่แจ๊คก็ลองชงแล้วว่าเลขสามสองมาไหม
คือช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเลขสามที่คุณอิมบอกคืออย่างที่บอกไป

ลมตีหน้าเขานี่นะคะ
เป็นอยู่ที่การใช้วิจารณญาณแล้วกันนะของแบบนี้
บางคนก็บอกที่คุณอิมถูกเยอะก็ซื้อมาเป็นแผงขนาดนี้

ศรัทธานะคุณบอกว่าเธอทำบุญเยอะ
ทำบอกว่าเดี๋ยวถูกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปถวายนู่นนี่นั่น
ก็เป็นความเชื่อของเธอก็ว่ากันไปนะคะ

เบี้ยน้อยหอยน้อยก็ใช้สอยประหยัด

ถือว่าเป็นโชคเล็กน้อยของเราดีกว่า